มาถึงเลยนะที่โรงพักที่ชนบุรี
พี่มาจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

แล้วแต่งตัวนะเป็นแบบแต่งตัว เต็มยศ เลย เต็มยศเหรอ ฮะ

ลองดูซิไอ้เรื่องนี้มันจะจบลงยังไง
คนที่มาจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เป็นในพลเนี่ยค่ะ อยู่ที่ไหนนะครับ นะมันอยู่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเลยดิ วิ่งมาจากบ้านเนี่ย บอกอะไรโทรมาไม่ได้เรื่องเลยโอ้ตีรถ
ติโทรมาก็ไม่ได้เรื่องหรอกไม่ได้เรื่องใหญ่ไม่ได้คดียาคดีอะไรแค่เมาแค่นี้เอง พี่อยู่ที่ไหนนะครับ
ใช่ ผมขอขออนุญาตพี่ยังเกษียณนะครับ

บัตรเหรอได้ได้ได้ได้เดี๋ยว อ่า

ได้ได้ดูบัตรใช่ไหมได้ได้เออได้ได้เนี่ย

รู้จักพี่โจ๊กผมเปล่า รู้จักพี่โจ๊กผม
รู้จักแต่พี่โจ๊กจะรู้จักไหม

ฟังข่าวนี้ต่อให้จบค่ะ

ฟ้ามืดอยู่เนี่ยที่สพเสม็ดที่ชนบุรี

พี่พลตำรวจโทประสิทธิ์นะพี่อยู่กองวินัย
อยู่ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติที่บึงรถมาเนี่ย

พี่มาตั้งไกลมีอะไรให้ผมรับใช้ครับพี่

ไอ้ที่โดนข้อหาเมาแล้วขับเนี่ยพี่เลยเดินทางมาเอง
เออเป็นเพื่อนรักพี่เองทีนี้ตอนที่คุยกันเนี่ยนะตำรวจชั้นผู้น้อยเนี่ย
พันธุ์ตำรวจตรีชิงชัยสั่งให้ตำรวจในโรงพักเฮ้ยไปสืบข้อมูลดิ
พลตำรวจโทประสิทธิ์เนี่ยปรากฏว่าไปตรวจสอบชื่อ

ไม่มีในสารบบตำรวจ นี่ไง เลยมา ขอดูบัตรประประจำตัว และท้ายที่สุดนี่แหมเข้าทรงอย่างที่ดอมบอกเลย เอาละเว้ย เอาละ เอาละเออ
คือจะทำยุ่งยุ่งวุ่นคุยโทรศัพท์ใช่ไหมล่ะ เนี่ยเขาคุยโทรศัพท์แล้วพยายามเดินหนีออกจากโรงพัก ครับ
แต่ที่แรกเขาบอกเดี๋ยวเขาจะให้ตรวจนะ ท้ายที่สุดก็ต้องคุมตัวมาดำเนินคดี
เป็นในพลกำมะลอคุณผู้ชม เขากล้ามากเลยนะ กล้ามาทำแบบนี้ถึงที่โรงพักเลยนะ ใช่ โอ้แล้วตราเยอะซะด้วย เออ แน่นๆเลยนะ
คือพี่เขาเนี่ยประสิทธิ์เขาไม่ได้โกหกนะ
เออแต่ยศเขาไม่มีเขาไม่ได้มีพลตำรวจโทนำหน้า
ชื่อประสิทธิ์กีเกษมอายุห้าสิบเก้าปี
โอ้โหพี่เอ๋ย พี่กล้า ติดหมด พี่ ใช่ ซื้อมาจากไหนอะพี่ ร้านค้าออนไลน์ เออ แล้ว ดูดูเครื่องหมายครบ ครบ คัน เออ ฮะ อ่า
ทำแบบนี้เพราะอะไรก็คิดว่าเนี่ยตำรวจยศต่ำกว่าตำรวจชั้นผู้น้อย
จะตกใจจะกลัวไงพี่อยากแค่ให้ปล่อยเพื่อนพี่ที่โดนจับ
อาชีพเขาคือรับจ้างทั่วไปแล้วก็เนี่ยมาเบ่งใส่ตำรวจตัวจริง
ตำรวจตัวจริงก็เลยฝากบอกบอกว่าไม่รู้นะมีใครเคยถูกพลตำรวจโท
คนนี้หลอกลวงหรือเปล่ามาแจ้งความได้ที่สภ.เสม็ดนะเดี๋ยวข้อหาเนี่ยจะได้หนักขึ้น
ตอนนี้เนี่ยโดนแน่ๆคือเรื่องอะไรใส่เครื่องแบบคือไม่อยู่ดีๆเอาเครื่องแบบตำรวจมาแอบอ้างไง เออ เออ ใช่

คืออันนี้คุณผู้ชมผมไม่รู้ว่าพี่ประสิทธิ์จะเป็นแบบนี้หรือเปล่านะ
แต่อันนี้คืออาการของคนที่หลงรักในเครื่องแบบแบบแบบสุดจิตสุดใจแล้ว ค่ะ
ฉันมีเครื่องแบบครบแล้ว ฉันเหมือนด้วยมันอยากจะปล่อยของเนี่ย ครับ

แล้วเลือกที่ปล่อยถูกด้วยนะมาที่โรงพักเนี่ย
อยากปล่อยของมันต้องสุดขึ้นโรงพักเลยคือถ้าทำสำเร็จเนี่ยนะ
ถ้าทำสำเร็จแล้วออกมาได้หรืออะไรยังไงโอ้โหมันแบบ

โหแม่ง เออเป็นเป็นอาการของคนที่คลั่งเครื่องแบบสุดๆแล้ว แล้วคิดว่าจะรอด

แต่ชื่นชมพันธบตรีชิงชัยนะ
คือเจอมาอ้างว่ายศพลตำรวจโท
แต่ก็ไม่หวั่นตั้งสติก่อนแล้วให้ลูกน้องไปเช็คหน่อย